วันนี้เราตามความคืบหน้ากรณีที่
คลิปที่ชาวเน็ตเขาชมแล้วก็แชร์กันเยอะนะคะ
กรณีการทะเลาวิวาสรถเมษายหนึ่ง

ก่อเหตุทะเลาวิวาสก็คือสายห้าหนึ่งศูนย์นะคะ
ล่าสุดค่ะกรมการขนส่งทางบกนั้นก็ได้ลงโทษแล้วนะคะ

แล้วก็สั่งพักใบอนุญาตในการขับขี่เป็นเวลา สิบห้า วัน

อาจจะต้องถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตเลยนะคะเนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้คลิปนี้ไม่มีนะ ไม่มีอันนี้เป็นกล้องในรถ
อันนี้เป็นคลิปล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะ
เมื่อวานเป็นคลิปที่เราให้เห็นเรื่องของการทะเลาวิวาส
ตอนมีการชกต่อยนอกรถนะฮะอันนี้ภายในรถ
ซึ่งล่าสุดมีการเผยแพร่ออกมาในวันนี้ค่ะ
จากกรณีโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปคนขับรถเมย์

ไปก่อเหตุทะเลาวิวาสกับผู้ชายขี่รถมอเตอร์ไซค
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
วันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
อันนี้เป็นคลิปนะนี่นะมีการท้าลงมาแล้ว
คือกระเป๋ารถเมย์ก็พยายามที่จะห้ามนะ
แต่ว่าผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาถึงบนรถเลยนะคะ
ส่วนคนขับรถเมย์เองเนี่ยก็เนี่ยค่ะลงไปนะ ต่อยกันแบบนี้ค่ะ
คือเอาเป็นเอาตายกันเลยทีเดียวนะคะ
คุณผู้ชมล่าสุดนะคะคือภาพนี้แหละเป็นภาพล่าสุดที่มีการเผยแพร่ออกมาค่ะ
วันนี้เจ้าหน้าที่กองตรวจการขนส่งทางบกได้เรียกคนขับรถเมย์ก็คือ
นายสัตวรรษมาสอบสวนจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่านายสัตวรรษเนี่ย
ได้รับใบอนุญาตขับรถเป็นผู้ขับรถชนิดที่สองประเภท ทุกประเภททุกวัน
อนุญาตคือ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ บัตรเนี่ยสิ้นอายุคือ สาม เมษายน สองพันห้า
ออกให้โดยนายทะเบียนจังหวัดเลยนะคะ นายสัตวัฒน์เนี่ยให้การว่าคู่กรณีเนี่ย
จอดรถขวางหน้ารถเมย์เอาไว้แล้วก็ได้ขึ้นมาตามภาพเมื่อสักครู่นะคะ
ขึ้นมาบนรถเมย์แล้วก็ใช้ถ้อยคำตอบว่าเนื่องจากว่าไม่พอใจ
กล่าวหาว่าตัวเองไปขับรถเบียดแล้วก็ไปบีบแตรด้วยนะคะ
ก็เลยเกิดบันดาลโทษะมีการชกต่อยกันขึ้น
ส่วนพนักงานเก็บค่าโดยสารก็คือกระเป๋ารถเมย์เนี่ย
ให้การบอกว่าพยายามที่จะเข้าไปห้ามปรามแล้วนะคะ
โดยไม่ได้เข้าร่วมในการก่อเหตุทะเลาวิวาสครั้งนี้นะคะ
นายสัตวรรษเนี่ยแน่นอนนะคะว่ามีความผิดสำหรับภาพที่มันปรากฏออกไป
มีความผิดตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกปี สองพันห้า
เป็นผู้ขับรถแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพไม่เหมาะสม
ละทิ้งหน้าที่โดยไม่มีเหตุอันควร
ก็เลยมีการเปรียบเทียบปรับ สองข้อหาด้วยกันนะคะ
เป็นเงินจำนวน สามพัน บาทแล้วก็มีการพักใช้ใบอนุญาตขับขี่รถเป็นเวลา สิบห้า วัน
รวมถึงก็มีการบันทึกประวัติแล้วก็ส่งเข้าอบรม
การให้บริการด้วยความปลอดภัย
แล้วก็เจ้าหน้าที่เองก็บอกว่ามีการกำชับกำชาตักเตือน
เพื่อไม่ให้เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นในลักษณะการร้องเรียนจากผู้โดยสาร
แล้วก็ผู้ที่เขาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะอีกด้วยนะคะ
และถ้าเกิดว่านายสัตวรรษหลังจากนี้ไป
ไปทำเหตุการณ์ลักษณะคล้ายเดิมอีก

ว่าสิ่งที่ต้องทำขั้นตอนต่อไปก็คือ
เพิกถอนใบอนุญาตในการขับขี่รถโดยสารสาธารณะค่ะ
ก็คือจะไม่ได้เป็นคนขับรถเมย์อีกแล้ว